ส่วนโพลที่สำรวจว่าวัยรุ่นคิดอย่างไรกับเรื่องของวันวาเลนไทน์
รวมถึงว่าวันแห่งความรักนี้เราจะมีต้นแบบแห่งความรักมาจากใคร
คำตอบก็คือมาจากพ่อแม่นะครับ
เราไปดูผลสำรวจของกรุงเทพโพลกันซะหน่อยนะฮะ
โดยศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพเปิดเผยผลสำรวจในหัวข้อ
รักแบบไหนที่หนุ่มสาวยุคใหม่ต้องการ
โดยการสอบถามกลุ่มตัวอย่างหนุ่มสาวยุคใหม่ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง สี่สิบ ปี
วัยกลางคนเราก็ถามนะครับ
เพื่อสะท้อนมุมมองความเห็นของคนวัยหนุ่มสาววัยแห่งความรัก
เกี่ยวกับมุมมองด้านความรักเนื่องในวันวาเลนไทยวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์
สำหรับความรักที่หนุ่มสาวยุคใหม่ต้องการส่วนใหญ่บอกว่าไงรู้ไหมคุณ
บอกว่าต้องการความรักที่เข้าใจกัน
หลายคนบอกว่าเรื่องนี้สำคัญความเข้าใจคือสิ่งที่สำคัญ
จากการแสดงออกถึงความรักฉันรักเธอพูดไปเปล่าๆแล้ว

เพราะว่าสมัยนี้คนเรามีตัวตนกันมาก

แต่ว่า เข้าใจ กันว่า เวลาที่มันจะมาอยู่ร่วมกันได้เออ เออเออ ใช่ใช่

แล้วก็รองลงมาที่ต้องการก็คือ
รักแบบมีเหตุและมีผลในร้อยละสี่สิบแปด
ส่วนรักแบบพึ่งพากัน
คือมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ
สวยมากสำคัญมากนะฮะ

แง่คิดเกี่ยวกับความรักที่ได้นำมาปรับใช้

ได้มาจากแง่คิดในภาพยนตร์ ละคร ครับ
รองลงมาร้อยละ สิบเก้าจุดเก้า ค่ะ
บอกว่าได้มาจากการให้สัมภาษณ์จากคู่รักตัวอย่าง
มาดูความคิดเห็นของวัยหนุ่มสาวกันบ้าง

รับแบบไหนที่หนุ่มสาวยุคใหม่ต้องการ
ร้อยละยี่สิบเก้าจุดสาม
อยากให้คนรักแสดงออกถึงความรัก

ด้วยการไปเจอกันรับประทานอาหารกัน
ทำกิจกรรมต่างกินข้าวดูหนังอะไรต่าง

ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมอัพโซเชียลด้วยนะคะ
รองลงมาร้อยละยี่สิบสองจุดหนึ่งระบุว่า

แค่ใส่ใจและซื่อสัตย์ต่อกันก็พอ
คนประเภทตรงนี้นะปากแข็ง
ปากแข็งแต่จริงอยากได้ไหม

บวก เออ เออนะ ถ้าได้นี่เป็นคะแนนบวกบวก
อีกหนึ่งกลุ่มนะคะร้อยละสิบสามจุดห้าระบุว่า
อยากให้คนรักซื้อของที่เราอยากได้
ตรงข้อนี้นะอยากให้คนรักซื้อของที่เราอยากได้เนี่ย
คือเขาพิสูจน์ความรู้ใจ ใช่ไหม อื ม
รู้ใจฉันหรือเปล่าซื้อของมาถูกหรือเปล่านะฮะ
เพราะฉะนั้นมีเคล็ดลับนิดนึงสำหรับสาวนะครับ

แล้วก็พูดคำว่าอันนี้สวยจัง

ไม่หรือว่า ช็อป ช็อปออนไลน์อยู่ก็แคปหน้าจออันนี้สวย จัง

ให้เขารู้แต่ผู้ชายส่วนใหญ่บางทีก็ไม่รู้หรอก

บอกไปเลยเธอเธอขอมาโอนเข้าบัญชีมา

ขณะที่คู่รักที่เป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตคู่ส่วนใหญ่ร้อยละ
คือคนใกล้ตัวมาก
คุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ
ส่วนรองลงมาคือร้อยละสองจุดแปด
คือคู่ของอันนี้เป็นคู่ตัวอย่างนะคะ
เป็นดารานะคะคุณเคนธีรเดชแล้วก็คุณหน่อยบุษกร
ขณะที่ร้อยละ สองจุดห้า ก็คือคู่รักของเพื่อน
ที่จะเป็นตัวอย่างให้กับเรานะคะ
สำหรับเมื่อให้นิยามความรัก
แล้วเอาไปสอดคล้องกับเรื่องของการเมืองในบ้านเรา
เพราะวันนี้ก็ปยปเชิญพักการเมือง

เริ่มต้นด้วยวันแห่งความรักวันนี้เพื่อความปรองดอง
คนไทยก็มองแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ร้อยละห้าสิบเอ็ดจุดแปดบอกว่าก็อยู่ในช่วงของการปรับตัวเข้าหากันนะฮะ
เป็นช่วงที่ดีนะฮะเป็นช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองน่าจะดีขึ้น
รองลงมาร้อยละ สิบจุดแปด บอกว่าอยู่ในระยะทำใจ

จุดสาม บอกว่าเหมือนเป็นเส้นขนาน
แต่เสียงส่วนใหญ่บอกว่าอยู่ในช่วงปรับตัวเข้าหากันนะครับ